นาทยังไม่พบผู้ป่วยแม้แต่คนเดียวเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันอย่างหนักหน่วงค่ะทุกฝ่ายร่วมด้วยช่วยกัน
จุดคัดกรองต่างโอ้โหทำงานกันอย่างหนักหน่วงลืมวันลืมคืนค่ะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะก็เลยทำให้เกิดประสิทธิผล ชัยภูมิเอ่อ ชัยนาทไม่มีผู้ป่วยแม้แต่รายเดียว
ทีนี้ เอาล่ะในเมื่อไม่มีผู้ป่วยแบบนี้คุณผู้ชม บางคนก็ไม่ได้ไปกลับบ้าน วันเกิด
เอาล่ะทำไงอะไม่ได้อยู่กับครอบครัวเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเป่าเค้กวันเกิดให้ที่ทำงานซะเลยค่ะ
เจ้าของวันเกิดเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจังหวัด ชัยนาธนะคะ
แล้วนี่ก็เป็นวันเกิดของเขาด้วยเมื่อคืนที่ผ่านมาสักประมาณสี่ทุ่มช่วงเคอร์ฟิวนะคะ
ในอำเภอเมืองชัยนาธก็คือคุณยุทธพรพิรุณสารลงพื้นที่ไปพร้อมกับทีมบุคลากรทางการแพทย์
จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอสมตำรวจในหน่วยงานนะคะ
สักประมาณสี่สิบคนไปตรงจุดนี้แหละค่ะ
จุดตรวจควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หน้าสวนนกชัยนาทอำเภอเมือง

แล้วช่วงเคอร์ฟิลล์ไร้การสัญจรของประชาชนในอำเภอก็เลยเอาล่ะ
นำก้อนเค้กเล็กแบบนี้นะคะแต่ว่าความตั้งใจยิ่งใหญ่
มามอบให้กับเจ้าของวันเกิดแล้วก็บรรยากาศก็เลยชื่นมื้นแบบนี้นะคะ
ชัยนาธนี่ทำงานมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลนะ
เพราะยังไม่มีผู้ป่วยแม้แต่คนเดียวนะ